เครียดไหมข่าวแต่ละข่าวเนี่ยเครียดมาเยอะแล้วนะ

ใครเห็นใครก็ชอบใครเห็นใครก็ชื่นชม

คือรถเครื่องเสียงไปจอดอยู่หน้าโรงเรียน
นึกออกไหมคะหน้าโรงเรียนเด็กประถมอนุบาล
แล้วคุณคิดว่าเด็กเขาจะทำท่าไหน

ถ้าครูไม่มาตีก้นนี่คงจะยาวนะปุ้ยนะ
ใช่นี่ไงชาวเน็ตเขาก็เลยแซวแหมครู

น่ารักเล่นดูอันนี้นี่คือความสุขของเด็กเขานะ
แต่น้องเลยพี่เองก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน
คือต้องบอกว่าเพลงที่เขาเปิดมันเป็นเพลงขวัญใจของเด็กไง

แล้วสุดท้ายครูก็ต้องให้เด็กเข้าไป

ว่าครูกังวลเรื่องของความปลอดภัยหรือเปล่า

ขับมาบริเวณหน้าโรงเรียนด้วยเนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลกำแพงเซาอำเภอเมือง

ใช่เดี๋ยวน้องเขาจะสู้เราไม่ไหว

แต่ละคนนี่คือดูมืออาชีพนะ
ก็เป็นคลิปน่ารักนะที่มาฝากตอนเช้าแบบนี้เห็นไหม

ใช่ เดี๋ยววันต่อไปจะเปิดเพลงแล้วให้ปุ้ยเต้นก่อนเข้ารายการ
ค่ะ ดีไหม